ทางนายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยบอกว่า
ยังไม่ประสบความสำเร็จเลยนะคะสำหรับการที่หาโพรง
คือเขาหาก็คือทางฝั่งทิศใต้ของถ้ำหลวง
ทางทีมรังนกก็หาฝั่งเดียวกันทางทิศใต้เหมือนกัน
ทีนี้เนี่ยทางวิศวกรรมสถานบอกว่ามันมีอยู่สี่โพรงที่เจอ
แล้วมันมีโพรงหนึ่งโพรงสุดท้ายโพรงที่สี่เนี่ย
เป็นไปได้แต่ยังไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า
ก็ต้องพยายามหากันต่อนะคะ
นายธเนธวีระสิริค่ะ
นายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราแบบนี้นะคะว่า
เขาขึ้นไปสำรวจโพรงที่พยายามจะหาให้เจอเพื่อจะเจาะลงไป
แล้วก็ช่วยเหลือทีมหมูป่าทั้งสิบสามคนคือเหมือนกับดึงตัวขึ้นมาเนี่ยค่ะ
ไม่ต้องดำน้ำไม่ต้องว่ายน้ำออกทางปากถ้ำ
คือตอนนี้เนี่ยทางท่านนายกสมาคมทางวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยเนี่ยนะคะ
ท่านบอกว่าก็ไปสำรวจทิศใต้นะคะก็คือทางปลายถ้ำ

โพรงที่สี่เนี่ยอยู่บริเวณเส้นแผนที่ของถ้ำ
ก่อนหน้านี้ทหารจากมณฑลฐานบกที่สามสิบเจ็ดเขาเดินสำรวจแล้วก็ไปเจอโพรงนี้ค่ะ
โรยตัวลงไปได้ ประมาณยี่สิบเมตร
คนเดินได้สบายหลายสิบคน
ก็เลยเดินสำรวจกันต่อลงไปในโพรงอีกประมาณยี่สิบเมตร
พอลงไปปุ๊บมันไปต่อไม่ได้แล้ว มันไปจบตรงนี้
เพราะว่ามันมีก้อนหินนะคะคุณผู้ชม
เก้าก้อนมันหล่นไปปิดทางอยู่
เจ้าหน้าที่เขาก็ของการไฟฟ้านะเขาก็พยายามส่องเข้าไป
พบว่าระยะเจ็ดเมตรนะคะยังติดก้อนหินอยู่
วางเรียงรายตลอดแนวเลยนะคะทหารเขาเลยลองใช้แบบนี้
ใช้เหรียญลองขูดดูเขามีวิธีของเขา
ใช่ค่ะพอขูดลงไปขูดลงไปเป็นแนวลึก
พบว่าก้อนหินมันไม่ใช่หินที่แข็งแกร่งมาก
ก็ใช้ค้อนทุบต่อเนี่ยเอาค้อนทุบค้อนทุบ
แล้วก็เดินสำรวจต่อไปคิดว่าโพรงนี้ค่ะคุณผู้ชม
น่าจะเป็นโพรงที่ใกล้เคียงมากที่สุดนะคะ
หินที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นหินที่ไม่แกร่ง

เอาค้อนทุบที่เป็นไงเอาค้อนทุบปั๊บออกมาจะเป็นแผ่นๆ

ชัดเจนว่าเราต้องสกัดใช้คำว่าสกัด
เราได้เจาะสกัดเข้าไปทีละตอน
แล้วตอนนี้มันก็จะไปถึงเจ็ดเมตรตรงที่เราติด
หลังจากนั้นพอถึงเจ็ดเมตรแล้วเราก็ค่อยสอดกล้องต่อไปอีกนี่คือแนวทาง อาจารย์ครับตรงตรงจุดนั้นที่เราสำรวจมันห่างจากเนินนมสาวเนี่ยระยะทางประมาณ เราไม่ทราบพิกัดชัดเจนว่าเนิน
พัทยาแต่ปรากฏว่าพอไปอยู่ที่หาดพัทยาเราไม่เจอหาดพัทยาเลยหาดพัทยาเข้าไปอีกก็แสดงว่าไปทางปลายถ้ำแต่เราเนี่ยเจาะตรงปลายถ้ำ
ถอยเข้ามาอีกเป็นร้อยเมตรดังนั้นเขาก็น้องเขาก็เลยเข้ามา
เราก็เลยเข้าไปอย่างเงี้ยโอกาสใกล้มันมีมาก เราจะขอหาพิกัด
ครับครับตอนนี้วิธีการหาพิกัดเนี่ยมันหาด้วยวิธีการ
แบบประเภทสมัยใหม่เนี่ยไม่ไม่ได้ มันก็ต้องใช้วิธีการ คำนวณและใช้
ใช้เหล็กเข็มทิศนะครับช่วยใช้เข็มทิศช่วยนะครับแต่จะได้ผลยังไงเดี๋ยวต้องขอดูก่อน
ได้ตรงนั้นแล้วถึงจะชัดเจนมากขึ้น คือลุ้นนะคือ มันเจอโพรงที่สามารถเจาะทะลุลงไปครับ
เป็นไปได้ว่าจะเจาะทะลุถ้ำลงไปได้แต่ไม่รู้ว่าโพรงนี้มันใกล้กับจุด
เนินนมสาวที่ทั้งสิบสามชีวิตรอคอยอยู่หรือเปล่า แต่จากพิกัดแล้ว อืม
ท่านนายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยท่านบอกว่ามันมันมันน่าจะ
ใกล้อะคือท่านก็จากปลายถ้ำขยับขึ้นมาสิบสามชีวิตจากหลังจากหาดพัท
เป็นไปได้ลุ้นตรงนี้นะคะแต่ตอนนี้ยังไม่รู้พิกัดที่ชัดเจนนะคะ
ก็ต้องสำรวจต่อหาปล่องหาโพรงต่อไปเรื่อยเพื่อให้ได้จุดที่ใกล้เคียงมากที่สุด
ถ้ารู้ว่าโพรงไหนอยู่ใกล้ก็จะพยายามเจาะลงไปเพื่อสำรวจ
เหนือจากการขุดเจาะแล้วก็ต้องมีภารกิจในการหาพิกัดด้วยค่ะ
หาพิกัดกับการหาโพรงกับการเจาะลงไปเนี่ยทำควบคู่กันไปหมด
จะได้แม่นยำมากที่สุดว่าเจาะลงไปแล้วมันใกล้ใกล้จุดที่ทั้งสิบสามคนรออยู่
ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนี่เป็นถ้ำหินปูนนะ ฮะเพราะฉะนั้นความหนาแน่นของหินนี่ก็ อาจจะไม่หนามากนะครับ ค่ะ อืม
เขาก็ลองเอาเหรียญขูดเนี่ยใช่ค่ะมันไม่แข็งแกร่งเท่าไหร่ก็ค้อนทุบได้
แต่ในอีกมุมหนึ่งก็คือน้ำมันก็ผ่านง่ายทั้งข้างบนทั้งข้างล่าง
เป็นถ้ำที่เป็นทางผ่านของน้ำอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ